ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ
หมายถึงเงินในกระเป๋าหลีเนี่ยลอยออกไปหมดแล้ว
เต้าต้องคึกคักคึกคักทำงานกันต่อ
ฟิวถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึง
ดึงดาวมาเล่าสู่กันฟังห้าราศี
คึกคักคึกคักก็งานดีวงเฮง
เดือนพฤศจิกายน รักหลิ ชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ

คึกคักต้องคึกคักหากทีมชาวกันเริ่มทำอะไรใหม่ใหม่
เปิดกิจการเปิดโปรเจกต์ใหม่
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีดีรับรองรุ่ง
รวมถึงขยายธุรกิจใหม่จะไปได้ด้วยดี
ยิ่งถ้าต้องออกเดินทางไกลเช่นพระจันทร์ดาวอังคารดวงอาทิตย์หอ
เอาแค่เดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแทนผู้ใหญ่
ก็จะกลับมาได้ดิบได้ดีทีเดียวเชียว
อันดับสี่ราศีเมษถึงจะมีอุปสรรค
แต่ชีวิตต้องสู้เพราะมีศัตรูเป็นความจน ฮืม
เอาล่ะชาวเนธถึงเวลาไม่มีลิมิตชีวิตเกินล้าน
ต้องเดินหน้าสู้ไปต่อให้ต้องสู้คนเดียว
รู้สึกไม่มีพลัง แต่ว่าความจน เฮ้ย ความฝันความเชื่อความตั้งใจของตัวเองนี่แหละ
จะนำไปสู่ความสำเร็จอยู่ๆจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมา
และได้รับผลตอบรับที่ดี
อันดับสามราศีตุลช่างเจ้ยแจ้วเจนระจาปากพาไปหาความเลิศ
ช่วงปลายปีงานที่ว่าหายากแล้วชาวกุลนี้ยังสามารถสมัครงาน
สอบสัมภาษณ์ผ่านฉลุยหรือการงานพาไปพบปะกับลูกค้าก็ลุยบวก
หมายถึงถือว่าอยู่ในจุดบวกมีผลลัพธ์ที่ดี
หากเสนอพูดคุยกับผู้ใหญ่ก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อันดับสองราศีเมทุนถึงเวลาถูกอิจฉา
เพราะจะได้รับการโปรโมทข้ามหน้าข้ามตา ข้ามตับข้ามไต
แหมเกินเบอร์ไปหน่อยอาจมีสิทธิ์ได้เป็นตัวแทนเดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ
ทำให้บรรยากาศโดยรอบร้อนแรงไฟแรงโดนอิจฉาเบอร์ใหญ่
แนะนำให้ฝึกวางตัวไว้หน่อยจะดีหากตั้งใจอยากย้ายแผนกย้ายฝ่ายย้ายสาขา
ก็ขอได้ชิวๆไม่มีปัญหา
อันดับหนึ่งราศีมีนยืนหนึ่งด้านหน้าที่การงานในช่วงนี้
แต่ก็จะมีบริวารมาช่วยแบ่งเบาไปเยอะหากต้องการขยายธุรกิจเปิดร้าน
ก็จะมีลูกค้ามาช่วยอุดหนุนงานซื้อขายแลกเปลี่ยนก็จะ work work work
ส่วนงานประจำไม่ต้องน้อยใจเพราะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นวน
สาธุ เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีคึกคักคึกคักก็งานดีวงเฮง
เดือนพฤศจิกายน อีกเดี๋ยวก็ปีใหม่ แต่คนอะไรยังสวยเหมือนเดิม